จริงๆเมืองทองก็เป็นเหมือน เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของผมอะครับ
ผมค่อนข้างที่จะผูกพันกับสโมสรนี้มาก

แต่ว่าคือนะตอนนี้ผมก็มีความสุขที่ผมได้กลับมาที่นี่ครับ

ฟุตบอลมันยังไม่ได้เป็นอาชีพขนาดนี้
มันยังไม่ได้ มีความมั่นคงในใน ในการที่จะเลี้ยงตัวเองที่จะเลี้ยงครอบครัวขนาดนั้น
แต่ว่าเราเล่นด้วยความที่เรารัก
กีฬานี้ มันประจวบเหมาะกับการที่เราได้เข้าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีด้วยคือมันพอมันต่อยอดมาเรื่อยๆเรา ระหว่างนั้นนะฟุตบอลมันก็ค่อยๆผมจำได้ว่าตอนที่ก่อนที่ผมจะจบม.ปลายอะ ทางเมืองทองนี่แหละ ตอนนั้นเมืองทองอยู่ดิวิชั่นสอง แล้วก็เหมือนเหมือนผมรู้แค่ว่าเออ ทีมเมืองทองเนี่ยลุงระวีโหลทองเนี่ย เหมือนเขาเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะที่จะทำให้วงการฟุตบอลมันมันเจริญ มันเจริญ
กว่าที่เป็นอยู่นะตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นผมก็แค่แบบเหมือนเหมือนอยากอยู่สโมสรดีๆสักที่หนึ่งอะคือมันมีช่วงที่เราจบมัธยมหกแล้วก็ตอนนั้น คือเหมือนมันก็เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อว่าเราจะเข้า มหาลัยดีๆเพื่อที่จะมุ่งไปการเรียนเลยไหมหรือว่าเราจะเข้ามหาลัยที่เขาสนับสนุนเราได้ด้วยในเรื่องของทั้งการเรียนทั้งทั้งการเล่
กีฬาด้วยให้เรามีเวลาที่จะที่จะออกมาฝึกซ้อมได้ได้มากกว่าปกติด้วยอะไรเงี้ยณตอนนั้นผมก็เลยเลือกเรียนที่ มหาลัยรัตนบัณฑิต
ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางมหาลัยรัตนบัณฑิตด้วยที่

แล้วก็คือได้มาฝึกซ้อมฟุตบอลอย่างเต็มที่

มันเป็นเป้าหมายที่ ที่ผมมีไว้
ตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพใหม่ๆ
ซึ่งตอนนั้นพอก้าวขึ้นมาเล่นอาชีพอะ

เป้าหมายผมตั้งว่าผมอยากจะไปเล่นฟุตบอลที่ยุโรป
นั่นเป็นเป้าหมายที่ผมวางไว้ในในชีวิต
ในความฝันที่ผมผมอยากทำให้ได้อะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นพอพอโอกาสมา
ก็ตัดสินใจโดยที่แบบไม่ลังเล

มันคือแบบความท้าทายที่เราอยากทำอะ
คือจะมีสักกี่คนที่แบบได้ทำแบบที่เราทำ

เจอประสบการณ์แบบที่เราที่เราได้ไปสัมผัสมา
ซึ่งผมคิดว่า เงินก็หาซื้อโอกาส

ซึ่งผมมองว่า คือผมไปตรงนั้นแล้วอะ
คือเราพยายามต่อสู้กับทุกสิ่งอะ
มันมีทั้ง moment ที่ที่มีความสุข

แล้วก็ ไม่ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังก็มีอะไรเงี้ย
ซึ่งมันก็ได้สอนอะไรเราหลายอย่างในในการที่เราไปที่นั่น
การที่จะตัดสินใจกลับมาที่ไทยอะ มันไม่ง่ายนะ
ซึ่งผมรู้สึกว่า ถ้าผมจะตัดสินใจอะไรสักอย่างอะ
ผมไม่อยากนึกย้อนแล้วมาเสียใจทีหลังอะ

ทำทุกอย่างที่ ที่ผมจะทำได้แหละ
แต่ว่าคือนักนักฟุตบอลอะ สุดท้ายแล้วความสุขของมันคือ
คือการได้ลงเล่นอยู่ในสนามอะ
ซึ่งพอผมรู้ว่าผมสู้เต็มที่ทุกอย่าง
ผมทำเต็มที่แล้วผมจะถ้าผมตัดสินใจกลับมาที่ไทยเนี่ย
ผมจะไม่รู้สึกนึกย้อนกลับไปเสียใจภายหลังครับ

ผมผมตัดสินใจที่จะกลับมาที่เมืองทอง
จริงเมืองท้องก็เป็นเหมือน เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของผม
มาครับแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหาร
ทีมงานในทีม

ทุกอย่างมันผมค่อนข้างที่จะผูกพันกับสโมสรนี้มาก

แต่ว่าคือณตอนนี้ผมก็มีความสุขที่ผมได้กลับมาที่นี่ครับ

ว่าเราอยากจะหายเจ็บกลับมาให้เร็วที่สุด

แล้วก็ช่วยช่วย พัฒนาทีมให้ดีกว่านี้
ให้มันไปสู่อยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่จริงๆอะ
ซึ่งผมเชื่อว่าเมืองทองมีศักยภาพดี
พอที่จะไปไปอยู่ในจุดที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมครับ
ซึ่งอันนั้นเป็นเป้าหมายหลักที่เราอยากจะทำก่อน
ส่วนส่วนในเรื่องโอกาสที่จะกลับไปเล่นทีมชาติไหม

ตอนนั้นเป็นเป็นฉายาที่แฟนบอลเมืองทองตั้งให้
ตอนนั้นจำได้ว่าปีประมาณปี สอง

อ่า สิบหก ทีมสุดท้าย

สโมสรจากไทยไม่เคยเอาชนะสโมสรจากกาตาร์ได้เลย

แล้วก็คือตอนนั้นในเวลาเสมอกัน

แล้วก็ ผมเซฟพาทีม ชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้ครับผมซึ่งพอพอหลังจากนั้น วันรุ่งขึ้นเนี่ย
ก็พอ อินเทอร์เน็ตก็แบบมีชื่อ
ขึ้นมาเหมือนเหมือนแฟนบอลเขาก็ตั้งฉายานี้ให้
ซึ่ง เรารู้สึกเรารู้สึกเป็นเกียรตินะ
และรู้สึกชอบกับกับฉายานี้มากเลย

มันเหมือนสิ่งที่เราพยายามสร้างมา
มันเออมีคนเห็นเว้ยอะไรเงี้ย

ซึ่งผมรู้สึก รู้สึกมีความสุขที่ได้ที่ได้เล่นฟุตบอล
ที่ได้ลงไปในในสนาม
การเล่นฟุตบอลคือสิ่งที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตอะ